ประเด็นอย่างที่คุณอรัชพรบอกไปนะคะ
จับตาดูเกี่ยวกับเรื่องของเราจะได้เห็นโฉมหน้า
ของเสียอ้วนแบบมาถึงประเทศไทย
ก่อนหน้านี้ก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

ระหว่างที่ถูกเจ้าหน้าที่ทางกัมพูชา

คือวันศุกร์มีการบอกว่า

นี่ล่วงเลยมาจนถึงวันพุธ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยกัมพูชา

อนุญาตให้ผลักดันตัวเข้าสู่ประเทศไทย

บอกว่าตอนแรกน่าจะมาถึงตอนเช้าวันนี้

สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียอ้วนนะคะ
วันนี้พูดคุยกันเข้ามาได้สำหรับประเด็นนี้นะคะ
ก็ไปดูบรรยากาศเลยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะว่าตอนนี้นะคะเสียอ้วนได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะไปสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะ
ติดตามความคืบหน้าและบรรยากาศล่าสุด
จากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ

ก็ได้มีการสอบปากคำเสียอ้วนนะคะ
ผู้ต้องหาค่ะที่ก่อเหตุอุกอาจนะคะ

ที่บริเวณเขาชีจันทร์ค่ะจังหวัดชนบุรีนะคะ
พร้อมกับได้นำตัวนะคะมาชี้ปืนค่ะที่ก่อเหตุนะคะ
หลังจากที่ได้นำมาเพื่อที่จะประกอบสำนวนด้วยค่ะ
โดยในวันนี้นะคะถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกนะคะ
ของเสียอ้วนค่ะหลังจากที่ได้ก่อเหตุนะคะ
แล้วก็หลบหนีไปที่ประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
โดยในวันนี้นะคะตำรวจค่ะได้คุมตัวเสียอ้วนนะคะ
ออกจากสถานที่คุมขังค่ะที่มีรายงานนะคะ

มายังที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
เพื่อให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ได้สอบปากคำด้วยตัวเองผ่านทางห้องกระจกชั้นสองนะคะ
ก่อนที่จะมีการให้สัมภาษณ์ค่ะ

ก็นำโดยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะคะ

พร้อมด้วยพลตำรวจตรีนะคะนันทชาติสุภาพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะคะ
ที่ได้เดินทางไปกัมพูชานะคะ

บริเวณหน้ากองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสองอรัญญประเทศ
มาที่กองบินตำรวจท่าแล้งนะคะถึงในถึงที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
โดยได้ถูกคุมตัวไว้นะคะก่อนที่จะนำตัวมาแถลงข่าวค่ะ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ
ซึ่งเมื่อมาถึงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะผู้สื่อข่าวนะคะ
ก็สังเกตว่าสีหน้าของเสียอ้วนในวันนี้นะคะค่อนข้างเครียดค่ะ
แล้วก็อิดโรยนะคะโดยได้เปลี่ยนนะคะจากสวมเสื้อสก๊อตนะคะ
ที่ถูกจับกลุ่มครั้งแรกค่ะเป็นสวมใส่เสื้อสีดำนะคะ
ซึ่งระหว่างการคุมตัวนะคะผู้สื่อข่าวค่ะก็ได้สอบถามเสียอ้วนนะคะ
ซึ่งเสียอ้วนค่ะก็ได้บอกเพียงแค่ว่ารู้สึกกลัวนะคะ
และเมื่อสอบถามค่ะว่ากลัวนะคะแล้วเลือกทางไหน
เสี่ยอ้วนค่ะก็ตอบว่าเลือกทางตันนะคะ

อ้วนกันค่ะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยววันนั้นผบพูดที่กัมพูชาว่าจะเลิกทางทางตาย คิดยังไง กลัว กลัวแล้วยังไงต่อครับ มันก็ทำตามครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยววันนั้นผบ ค่ะจากนั้นนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็ได้สอบปากคำเสียอ้วนอย่างเคร่งเครียดนะคะ
ก่อนที่จะพาเสียอ้วนชี้ของกลางค่ะ
ที่เป็นอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะซึ่งทางตำรวจสพนานจอเทียนนั้น
ได้นำมาเพื่อที่จะประกอบการสอบสวนในวันนี้ค่ะ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าเสี่ยอ้วนนั้นนะคะได้ให้การรับสารภาพค่ะ
ว่าเป็นผู้บงการฆ่าน้องสปายและน้องฟอสจริงนะคะเนื่องจากเกิดจากความหึงหวงค่ะ
โดยรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากนะคะ
ส่วนที่ไปยิงนะคะที่หน้าพระเขาชีจันทร์นั้นนะคะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการสอบถามนะคะว่า
กลัวบาปหรือไม่ค่ะเสี่ยอ้วนนะคะก็ได้ตอบนะคะว่า
แต่พอทราบตอนหลังว่าเป็นองค์พระนั้นก็รู้สึกเสียใจค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนมูลเหตุในการจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้นะคะ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็บอกว่าอยู่ในรูปคดีนะคะอยู่ในสำนวนค่ะ
ไม่สามารถเปิดเผยได้เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันค่ะ
เราเราจับหมดแล้วเนี่ยผู้ให้การช่วยเหลือนะ
ใครที่พาหลบหนีก็ต้องโดนหมดนะครับ
ขนาดนั้นนะครับเพราะเรามีการประสานกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่ รอบรอบเราทุกประเทศอยู่แล้วนะครับ
ก็จริงแล้วเราก็ทำทั้งกระบวนการอยู่แล้วนะครับถ้ามีมีปืนมีคนชี้เป้ามีคนพาหนีแล้วก็ทำหมดอยู่แล้วที่ผ่านมาครับ
โดยเฉพาะประสานกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราจะใช้มาตรฐานนี้ไหมฮะในการที่จะประสานขอคดีอื่นๆกลับมาดำเนินคดีนะฮะ

ตรงนี้ต้องขยายถึงคนที่พาเสียอ้วนไปอีกไหมว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐหรืออะไรพวกนี้ด้วย อ๋อ
คิดว่าคงไม่มีขนาดนี้หมดแล้วนะฮะตัวละครหมดแล้วนะครับ ครับ
เขาเขาคิดว่าเป็นแค่รูป
แกะสลักหินแกะสลักครับ แต่พอเขารู้ว่าค่ะว่าได้ฆ่าคนตายต่อหน้าพระเขารู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกเสียใจครับ
บอกว่าผมก็บอกว่าไม่กลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเขาบอกเขาก็กลัวเหมือนกัน
เพราะปืนไม่ไม่ลั่นถึงสองนัดสามนัด

ที่ที่ผมพูดได้นะครับ แต่เขารับเลยใช่ไหมคะว่าวางแผนมาเพื่อสังหารสองคนนี้โดยเฉพาะ

มือครับ แล้ว แล้วการที่เขาให้การหักล้างระหว่างลูกน้องกับตัวเขาเนี่ยมันจะมีอุปสรรคในการสอบ อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ

เรามีนิติวิทยาศาสตร์
แล้วนะครับเรามีคำให้การอยู่แล้ว

เดี๋ยวมอบท่านเฉลิมเกียรติไปทำแผนครับ

แผนมันอาจจะมีความรุนแรงหรือประชาทัณฑ์ ก็ให้ให้
ให้ข้อสังเกตไปหมดแล้วนะครับ
ท่านมีประสบการณ์อยู่แล้วท่านเฉลิมเกียรตินะฮะ

การควบคุมจะยังไงครับท่าน

พูดจารู้เรื่องนะ รู้เรื่อง นะครับ

เขาก็อ่าน แสดงว่าเขาได้ยินคำพูดของท่านที่ส่งสัญญาณใช่ไหม ออกนั้น

ก็สามารถใช้ชีวิตปกติติดต่อสื่อสารอะไรได้ ก็

ผบคะอันนี้จะมีการสั่งรื้อคดีที่ภูเก็ตด้วยไหมคะ อ๋อเอาผมเอาเรื่องเรื่อง

หรือมีมี

การของการก่อเหตุในครั้งนี้นะคะจากคำให้การของผู้ต้องหาค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงนะคะเสี่ยอ้วนค่ะก็ได้มีการสะกดรอยตามนะคะ
โทรศัพท์มือถือของน้องสปายค่ะที่ทางเสียอ้วนเองนะคะ
ซื้อให้ก่อนหน้านี้นะคะจากนั้นค่ะวันเกิดเหตุที่เขาชีจันทร์นะคะ
เสียอ้วนได้เตรียมอาวุธปืนไปทั้งหมดสี่กระบอกค่ะโดยตามคำให้การของบ่าวนะคะ
อ้วนได้ถือปืนลงไปสองกระบอกและเมื่อลงจากรถนะคะเสียอ้วนค่ะ
ก็ได้ใช้อาวุธปืนจ่อไปที่ศีรษะของน้องสปายและเบี่ยงปืนนะคะ
ไปยิงฟอสเมื่อเห็นน้องฟอสนั้นกำลังหลบหนีค่ะ
ถือเป็นสัญญาณของการเปิดฉากยิงนะคะจากนั้นค่ะเหตุการณ์ก็ชนละมุนนะคะ
นายบ่าวค่ะก็ได้เข้ามายิงนะคะทั้งน้องฟอสและน้องสปายก่อนที่จะหลบหนีไปค่ะ
ซึ่งปมสาเหตุในการลงมือครั้งนี้นะคะก็คาดว่าจะเกิดจากความหึงหวงน้องสปายค่ะ
คนที่เสียอ้วนนะคะอ้างว่ารักมากค่ะซึ่งพอเห็นภาพบาดตาบาดใจนะคะ
ความหวานของทั้งน้องฟอสและสปายนั้นก็เกิดความหึงหวงจนเป็นสาเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้
ซึ่งหลังจากการซึ่งหลังจากเกิดเหตุแล้วนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพร้อมทีมสืบสวนค่ะ
ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะนำไปสู่การออกหมายจับ
แล้วก็จับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ทั้งหมดสิบคนนะคะ
โดยแบ่งเป็นผู้ที่ร่วมก่อเหตุสังหารน้องฟอสและน้องสปายหกคนค่ะ
นำโดยเสียอ้วนนะคะเป็นผู้บงการค่ะ
และอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นผู้ต้องหาที่ร่วมกันช่วยเหลือ
พาเสียอ้วนหลบหนีไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอีกสี่คนค่ะ
ค่ะโดยหลังจากนี้นะคะตำรวจค่ะก็จะนำตัวเสียอ้วนนะคะ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะที่บริเวณหน้าเขาชีจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะ
ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะซึ่งตลอดระยะเวลาการคุมตัวนะคะ
ก็ได้มีการกำชับนะคะว่าให้ตำรวจนั้นนะคะคอยประกบเสียอ้วนค่ะ
เนื่องจากว่าอาจจะเกิดอาการเครียดแล้วก็ทำร้ายตัวเองได้นะคะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะตำรวจก็จะนำตัวเสียอ้วนนั้น
ไปขออำนาจศาลจังหวัดพัทยานะคะในการฝากขังด้วย
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะก็จะมีการติดตามนะคะ
ไปที่บริเวณการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ที่หน้าเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีด้วยค่ะ
พลสตรีฤทธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ขอบคุณคุณพลอยสจีด้วยนะคะ ก็สรุปครบแล้วนะคะ
สำหรับขบวนการฆ่าฟอสแล้วก็สปายนะคะ
แบ่งเป็นชุดที่เขาลงไปปฏิบัติการ
ก็คือมีการวางแผนกันฆ่าหกคนด้วยกัน
ที่ช่วยวางแผนในการหลบหนีของเสียอ้วน

ตอนนี้ได้ครบทั้งหมดแล้วนะคะสิบหกคน
ส่วนขั้นตอนต่อไป สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ตำรวจจะนำตัวเสียอ้วนกลับไปที่ชนบุรีหน้าเขาชีจันทร์เลย
เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พบตรก็บอกแล้วนะคะก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์
ไม่ใช่ทางตันก็คือทางตาย